ไปดูต่อกันที่ทะเลเดือดภูเก็ตกันหน่อยดีกว่า
คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้แทบทุกเพจในโซเชียลมีการแชร์ภาพ

แต่นับจำนวนดีเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ไปกันแค่สาว
เพราะว่าทีมนี้เขาไปกันเป็นคู่ค่ะ
ที่น่าจับตามองที่สุดตอนนี้หนีไม่พ้นคู่ของแต้วนัทพรและไฮโซไนค่ะ
แต่ว่าล่าสุดสาวแต้วตัดสินใจโพสต์ภาพคู่ไฮโซไน

หลังจากที่ยอมรับว่ากำลังคุยคุยกันนะฮะในภาพเนี่ย
ก็จะเห็นว่าสาวแต้วอยู่ในชุดว่ายน้ำสีขาวคือปังมากนะ
หุ่นดีมากกล้ามท้องเป็นแบบเห็นซิกแพคเลยอะเออ
ถึงแม้ว่าภาพนี้ไม่ได้ลงแคปชั่นอะไรแต่เธอก็ติดแท็กไปถึงฝ่ายชายด้วยนะคะ
ซึ่งแฟนคลับก็เข้ามาแซวกันเยอะเลยค่ะ
ก่อนที่ไฮโซไนจะมีการโพสต์รูปคู่รูปเดียวกันในอินสตราแกรมของตัวเองนะคะ
แล้วก็แท็กชื่อสาวแต้วคือไฮโซไนลงก่อนแหละแต่ก็ไม่ได้เขียนแคปชั่นอะไรนะฮะ
ส่วนเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงทั้งดีเจมะตูมโต้งซาวไซส์ค่ะโต้งทูพี
พี่ท็อปเจรนแก้วจริญญาเกรสการกล้าวก็แห่กันเข้ามาคอมเมนต์ด้วยรูป
โมติคอนรูปหัวใจสีแดงฟิลแบบว่าเออเปิดตัวกันสักทีอะไรอย่างนี้นะคะ
ตรงกันข้ามกับชาวเน็ตบางกลุ่มเข้ามาคอมเมนต์ด้วยคำพูดที่โอ้โห

พากษ์วิจารณ์ไปในทางลบว่าแหมสาวแก๊งนี้เขาต้องมีคู่เป็นไฮโซเท่านั้นแหละ
ไม่รวยคบไม่ได้เออแถมยังโยงไปถึงอดีตแฟนหนุ่มของแต้วค่ะ
ที่ว่าตัดสินใจถูกแล้วล่ะที่ต้นเลิกกับแต้วยังไม่หมดนะคุณผู้ชม
คอมเมนต์เนี่ยลามหนักไปถึงขั้นว่าแต้วเนี่ยออกตัวแรงเกินไปนะฮะ
ซึ่งสาวแต้วเองก็ไม่ได้เข้าไปตอบกลับแต่อย่างใดค่ะ
เอาจริงของแบบนี้อย่างที่บอกไปแหละว่าเราติดตามความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่
เข้าใจว่าเวลาที่เขารักกันเรามีความสุข
แต่เวลาที่เขาเลิกกันเนี่ยบางทีเขาอาจจะมีเหตุผลที่เราไม่รู้ก็ได้
แล้วก็การมองหาคนใหม่เข้ามาในชีวิตเป็นกำลังใจกับทุกคนทุกคู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะก็ต้องเคารพในพื้นที่ส่วนบุคคลด้วยการจะเม้นอะไรด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ